เอาใจเด็กยุคเก้าสิบอย่างพวกเรานะคะต้องเรียกว่าเด็ก
เพราะว่าเราแค่เกิดก่อนเราไม่ได้แก่ค่ะ

เขาก็มาที่บันเทิงไทยรัฐของเราชวนแฟนนะครับ
ซื้อบัตรดูกันบอกว่ามากันเยอะนะคะมันกันแน่นอน

และเห็นบอกว่าวงซิลเนี่ยช่วงห้าทุ่มนะ
จะได้เจอความมันกันแบบสุดยอดสุดติ่งกันเลย

มีซิลกับฟลัวครับที่ดูเหมือนจะเป็นเด็กที่สุดของของงานนี้นะครับ
แล้วก็จริงแล้วมี line up ที่แบบน่าสนใจมาก

เขาเล่นด้วยกันแจมด้วยกันก็เป็นความพิเศษนะครับ

จะไปจะไปเดี๋ยวนี้เลย

เดี๋ยวรอไปดูแล้วกันนะคะว่ามันขนาดไหนนะคะ